ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมคงใช้เวลาไม่นานนะครับในการอธิบายในครั้งนี้นะครับ
แต่เบื้องต้นนะครับ ผมเนี่ยนะฮะระลึกอยู่เสมอว่าในฐานะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและในวันนี้เป็นสมาชิกรัฐสภา ซึ่งเรามีภารกิจครับ
เกี่ยวข้องกับการตีความกฎหมาย และผมคิดว่าพวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ก็ต้องมีสำนึกครับในการตีความกฎหมายเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์
แล้วก็ให้ประเทศมีทางออกและมีทางไปต่อได้ ไม่ใช่ตีความกฎหมายเพื่อลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
อันพึงมีของประชาชน แล้วก็ผลักประเทศเข้าไปสู่ทางตัน
ผมไม่หวังนะครับว่าเราจะต้องมาตีความคำว่ายติโดยใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับกรณีที่เกิดขึ้นกับท่านนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวช
ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นที่วันนั้นต้องเอาพจนานุกรมมาตีความความหมายของคำว่าลูกจ้าง
แล้วสุดท้ายก็เกิดความไม่เป็นธรรมในหัวใจของประชาชนที่เกิดขึ้นกับนายกสมัครสุนทรเวช
แล้ววันนี้เรากำลังจะใช้พจนานุกรมตีความคำว่าญัตติอีกแล้ว เรายังไม่เข็ดกันอีกเหรอฮะ ผม
คิดอย่างนี้ครับว่าการตีความข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ยนะครับ
ท่านประธาน เราจะต้องพิจารณารัฐธรรมนูญเป็นหลัก ต้องยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลักครับ
เพราะในมาตราห้าวรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญเนี่ย กำหนดไว้ชัดครับว่า
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับ
หรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้
ดังนั้นการจะตีความให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาจะเป็นไปในทางใด
จะต้องไม่ตีความให้ขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญผมย้ำตรงนี้นะครับ
ญัตติ ที่วันนี้เป็นข้อถกเถียงกันจนนำมาซึ่งการใช้ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
ญัตติเนี่ยนะครับจริงอยู่ครับมันเป็นข้อเสนอ
เพื่อให้ที่ประชุมนะครับได้พิจารณาและลงมติชี้ขาดไปในทางใดทางหนึ่ง
แต่ญัตติโดยปกติแล้วต้องมีผู้เสนอญัตติครับไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีก็ดี
หรือสมาชิกแห่งสภานั้นๆก็ดี โดยข้อบังคับกำหนดให้ยื่นเป็นหนังสือ
และยื่นล่วงหน้าแต่ในกรณีที่ไม่ยื่นล่วงหน้า
ไม่ยื่นเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ทำเป็นหนังสือนะฮะ
ก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับเป็นเรื่องๆไป ซึ่ง ก็ต้องอ้างอิงข้อบังคับข้อที่
ยี่สิบเก้า แล้วก็ข้อที่ สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสาม แต่อย่างนี้ครับท่าน ท่านประธานครับ
การเสนอบุคคลให้รัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในข้อบังคับ
ร้อยสามสิบหก ตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่ปรากฏในข้อบังคับ
ข้อที่ สามสิบสอง ครับ แล้วเราจะเอาการเสนอชื่อบุคคลให้สภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตีความเป็นยติได้อย่างไร ท่านสมาชิกลองดูได้เลยครับ
ข้อสามสิบสองเนี่ยในกรณีญัตติต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอด้วยล่วงหน้า
ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าไม่ต้องเสนอเป็นหนังสือเนี่ย
มีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่
ดูที่วงเล็บสี่ครับก็จะมีญัตติในข้อสามสิบสามบ้าง
ห้าสิบห้าบ้างห้าสิบหกบ้างห้าสิบเจ็ดบ้างห้าสิบแปดบ้าง
หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้าง แต่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่มี ดังนั้นเราจะตีความว่าการเสนอ
ชื่อบุคคลเนี่ยให้รัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นญัตติไม่ได้ครับ คำว่าญัตติครับท่านประธานครับ
ผมลองไปค้นในรัฐธรรมนูญนะฮะปีหกสิบนะครับ
พบปรากฏอยู่จำนวน สิบสาม แห่งครับ และตำแหน่งทั้ง สิบสาม แห่ง
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเลย
โดยการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะใช้คำว่า
ให้ความเห็นชอบผมถึงย้ำครับว่าในกรณีนี้เนี่ยที่เรากำลังประชุมกันอยู่เนี่ย
คือการประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบไม่ใช่ยติครับ
ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ระบุเอาไว้ครับว่าให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบ
บุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่ง บุคคลผู้สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตรงนี้จึงเป็นหน้าที่ผูกพันประธานสภาผู้แทนราษฎรตามข้อตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ต้องบรรจุเป็นวาระการประชุมโดยที่ไม่ต้องมีใครมาเสนอครับ
เป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูลที่กำหนดให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร
เป็นผู้บรรจุวาระ ดังนั้นการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ให้บุคคลสมควรให้บุคคลใดสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ย่อมไม่เป็นญัตติตามความหมายของข้อบังคับแต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้องค์กรตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ผูกพันต้องกระทำตาม
ในกรณีนี้ครับ ในเรื่องต่อมาครับ หากว่าเราตีความว่า
การพิจารณาให้ความเห็นชอบเนี่ยนะครับเป็นญัตติเนี่ยนะครับ
ลองไป search เลยครับลองไปหาเลยครับคำว่าให้ความเห็นชอบเนี่ยครับ
มีเต็มไปหมดครับทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆ
แล้วมันจะผูกพันและก็จะทำให้การตีความบิดเบี้ยว
และกระทบกับรัฐธรรมนูญเต็มไปหมด อันที่จริงครับท่านประธาน
การให้ความเห็นชอบเนี่ยครับให้บุคคลใดเนี่ย
ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จริงๆเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร
ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
กำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมลงมติเห็นชอบด้วย
แล้วและเพื่อให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง ในการทำประชามติเมื่อวันที่ เจ็ด
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาเขียนอย่างนี้ฮะในคำถามพ่วง
ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะฮะตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ
สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะการว่าในระหว่างห้าปีแรก
นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นนะครับมีการอ้างอยู่เสมอครับจากเพื่อนสมาชิกรัฐสภาว่า
มีประชาชนมากถึง สิบห้า ล้านเสียง ที่เห็นด้วยกับคำถามพวกนี้
ซึ่งผมก็ยอมรับใน สิบห้า ล้านเสียงว่า สิบห้า ล้านเสียงจริง
แล้วตกลงที่ตีความตามข้อบังคับอยู่ณขณะนี้เนี่ย
เป็นไปตามเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์ในคำถามพ่วงที่บอกให้ประเทศเนี่ยนะครับ
ได้รับการดำเนินการอย่างต่อเนื่องหรือไม่ ที่ผ่านมาจากการเลือกตั้งของ
ประชาชน สามสิบเก้า ล้านเสียง จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสอง ล้านคนเนี่ย
ณวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องหรือกระท่อนกระแท่นกันแน่ นี่คือขัดกับเจตนารมณ์ในการตั้งคำถามพ่วง
และขัดกับเจตนารมณ์ที่ สิบห้า ล้านเสียงให้ความเห็นชอบมาอย่างชัดแจ้งครับ
กลับมาที่ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับท่านประธาน ในที่มีการที่มีที่มีสมาชิกบางท่านอ้างถึงนะครับว่า
ในกรณีไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตราตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งได้
การที่จะให้รัฐสภามีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากบัญชีตามมาตรา แปดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ
ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดก็เขียนไว้ว่า กำหนดให้สมาชิกทั้งสองสภารวมกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของทั้งสองสภาเข้าชื่อเสนอญัตติต่อ ประธานรัฐสภา หลายคนก็เชื่อครับว่าอ้าว
แสดงว่าการเสนอชื่อเนี่ยเป็นญัตติสิไม่ฮะท่านอ่านเฉพาะหนึ่งร้อยสามสิบแปดไม่ได้
ท่านต้องอ่าน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ด้วย แต่พอมาอ่านข้อบังคับข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่ถัดลงมาเองนะฮะ
อีกบรรทัดเดียวเอง ได้กำหนดเขียนว่าอย่างนี้ฮะ
ได้กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอชื่อ บุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสอง
เห็นไหมฮะ โดยระบุว่า โดยจะเสนอชื่อผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด หรือไม่ก็ได้
คำว่าญัตติหายไปแล้วครับ ในข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
แสดงว่าการ เสนอให้ยกเว้นเนี่ยเป็นญัตติครับเพราะมีการเสนอครับ
ถ้ามีเสียงกึ่งหนึ่งนะครับของทั้งสองสภาก็เสนอครับ
เป็นญัตติไปแต่เมื่อไหร่ที่ยกเว้นไปแล้วกลับเข้ามาให้ความเห็นชอบ
บุคคลผู้สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีก็กลับมาเป็นข้อพิจารณานะครับ
ให้ความเห็นชอบตามหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญกำหนดเหมือนเดิม
และผมได้เข้าไปดูที่ความมุ่งหมาย และคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย

ผมเข้าไปดูหนังสือที่ระบุความมุ่งหมายไว้ด้วย

ผมขอเชิญท่านสมาชิกผ่านท่านประธานสภา

ไม่มีเนื้อหาส่วนไหนที่ระบุว่ารัฐธรรมนูญมีความมุ่งหมาย
ที่ห้ามเสนอชื่อเดิมซ้ำ
ในการให้รัฐสภาเห็น
ไม่ได้มีการห้ามเสนอชื่อเดิมซ้ำ
ในการให้รัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
และถ้ารัฐธรรมนูญมีความมุ่งหมายเช่นนั้น
รัฐธรรมนูญก็ควรจะต้องเขียนห้ามไปเลย
อย่างเช่นกรณีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ดี

ตามที่เพื่อนสมาชิกบางท่านได้อภิปรายไปแล้ว

ถ้าการเสนอชื่อบุคคล
ให้รัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นญัตติในข้อบังคับ
ตามข้อที่ สามสิบสอง วงเล็บ สี่

เพราะไม่มีตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบหก อยู่ในนั้น
ครั้นจะใช้ สามสิบสอง วงเล็บหนึ่ง
ขอให้ปรึกษาหรือพิจารณาเป็นเรื่องด่วน

นาคตประชุมรัฐสภาอยู่ดี
เกิดมีสมาชิกท่านใดท่านหนึ่งนะฮะ

ใช้ข้อบังคับข้อ สามสิบสอง วงเล็บหนึ่ง
เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาดื้อๆเลย

การเสนอบุคคลเนี่ยนะครับให้สภาเนี่ยนะครับให้รัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็พูดถึงข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
และพูดถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป

เราจะมองแต่ตัวบุคคลอย่างเดียวไม่ได้ครับ
บุคคลคนเดียวกันแท้

สิ่งที่เคยพูดเอาไว้ก็เปลี่ยนได้
แม้ว่าการพูดนั้นจะพูดในรัฐสภาแห่งนี้ก็ก็ตามนะ
แม้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน

จะมีการพูดเอาไว้ในสภาแห่งนี้บางประโยค

ผมขอท่านประธานเปิดคลิป
ผมขออนุญาตไว้แล้วเปิดคลิปดูฮะ ครับคุณ วิโรจน์ครับอยากให้ได้ข้อ
เพราะฉะนั้นความเห็นผมเนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์
หรือมาแก้มาตรานี้เลยครับ ท่านไปดู
มาเลยครับผมยังอยากเห็นท่านอยู่ครบ
เทอมอีกสองปีข้างหน้า เลือกตั้งครั้งหน้าท่านไปรวมกันให้ได้สัก

ที่สภาแห่งนี้ เห็นว่าผู้
นั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อและเหมาะสมเป็นนายก
กรัฐมนตรี เชื่อ ผมเถอะครับว่าไม่มี ทาง เชื่อผมเถอะครับว่าไม่มีทาง เชื่อผมเถอะครับว่า ไม่มีทาง ครับ ขออ่าอย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับ เพื่อความสบายใจของ ท่านประธานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ นะผม บอกประธานฝากไปยังประชาชน ทุกคนว่าเดี๋ยวผม จะอัปโหลดท่านท่านประธาน ครับขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานครับ
คลิปครับใน Facebook ผมนะครับนะฮะ แล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ สอง สามปี สมศรียัง เปลี่ยนใจ สมชายก็เปลี่ยนได้ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับเป บิน คุณเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณวิโรจน์ครับครับคุณ วิโรจน์ครับ มีคุณสมชายสมชายท่านประธาน ครับขออนุญาต ประท้วงครับท่านประธาน ครับ คลิปเมื่อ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

และตรงไหนจะฟังดูกันไหมครับท่านท่านท่านสมาชิกทุกท่าน
ครับคุณคุณวิโรจน์ครับขอความกรุณาเป็นอย่างนี้ครับ
เนื่องจากว่าคลิปเมื่อกี้คุณก็ไม่ได้ขออนุญาตต่อประธานก่อน
ที่จะเสนอเข้าไปถ้าเสนอเข้าไป
ท่านประธานครับผมผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับ
ข้อที่ห้าผมขออนุญาตท่านประธานเรียบร้อยแล้วครับ
ผมกรอกแบบฟอร์มแล้วขออนุญาตท่านประธานไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเสียหายครับ
แต่ว่าท่านประธานเนี่ยอนุญาตให้ผมแล้ว
แต่อยู่ดีท่านประธานเปลี่ยนใจครับมา
ไม่อนุญาตผมในภายหลังครับท่านประธานครับ อย่างนี้ผมเสียหายครับ

ผมเป็นคน ถ้าประธานอนุญาตแล้วก็โอเค
ไม่ว่าจะเป็นผมหรือประธานที่ปฏิบัติหน้าที่แล้ว ครับ
อย่างนั้นผมขอเปิดได้ไหมสามสิบแปดวินาทีเองครับจะได้พิสูจน์กันครับ

ผมว่าวันนี้เราได้อภิปรายคุณวิโรธครับ
แล้ว แล้วอย่างนี้ท่านท่านท่านประธาน ผมผมผมฝาก ผมฝาก รอ อภิปราย บรรยากาศเป็นไปด้วย ดีแล้วนะครับ
ผมฝากประเด็นไปทางท่านสมชัยว่าท่านสมชัยจะถอนที่ท่านพูดไว้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน

ก็ถือว่าจบบรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับ

ว่าขอให้รักษาบรรยากาศอันนี้เอาไว้ดีกว่าที่เราจะ
ก็ตกลงตกลงก็ให้ถอนนะครับยี่สิบสี่มิถุนาสอง
พันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอให้หยุดอภิปรายเลยนะครับนะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานเพื่อควบคุมการประชุมสภานะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยท่านประธานผมขอให้ถอน
แล้วก็ท่านประธานตรวจตรวจดูว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต

ประการที่สองเนี่ยถ้าท่านประธานคุมควบคุมการประชุมสภาไม่ได้นะครับ
มันจะทำให้การประชุมสภาเดินต่อยาก
ท่านประธานได้สั่งห้ามผู้อภิปรายและขอให้ถอนคลิปเมื่อสักครู่ไปแล้ว

ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เดินหน้าไปสู่การที่ต้องขอให้การควบคุมสภาเป็นไปในลักษณะที่เข้มข้นขึ้นนะครับ

เหตุการณ์คนละเหตุการณ์เลยครับ

คุณวิโรธทำแบบนี้เนี่ยไม่เป็นสุภาพบุรุษ

ที่ผมจะพูดอย่างไรนะครับ

ท่านประธาน ผม ประท้วงอยู่ครับคุณวิโรจน์คืออย่างนี้ฮะ ท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อบังคั
คุณวิโรจน์โตหน่อยครับ โตเป็น แล้วก็ใช้สิทธิ์ ข้อบังคับข้อ ที่ เดี๋ยว

ก็ของวิโรธจะประท้วงก็ต่อ

ท่านประธานครับ ให้หยุดนะครับแบบนี้ครับ

โตสักทีครับคุณวิโรจน์ขอโทษทีครับท่านประธาน

เป็นสักทีนะครับ ขอขออนุญาตให้ท่านประธาน

อันนี้ต้องถอนคำพูดแล้วครับท่านประธานครับคุณ
อย่างนั้นก็ท่านก็ต้องถอนก่อนครับ ท่านประธาน

วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ถอน

ผม ผมแก่เป็น ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องถอนเลยถอนต่อถอนไหมครับ

ขอให้ถอนคลิปเมื่อสักครู่
เพราะได้กระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ท่านประธานอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับ ครับ

ขอถอนคลิปที่ที่ไหน
คือเสนอไปแล้วยังไงก็ท่านเสนอไปแล้ว

ก็ได้บันทึกว่าได้ถอน เทปไว้

คลิปเมื่อกี้ถ้าก็เปิดแล้ว
แต่ว่าทางนู้นก็ขอเป็นการบันทึกไว้
ว่าเทปนี้ถอดออกไป

ท่านท่านท่านท่านประธานครับอย่างนี้ผมเสียหายครับท่าน

คลิปนี้ผมขออนุญาตถูกต้องนะครับท่านประธานครับ
ไม่อนุญาตคลิปที่ผมขออนุญาตแล้วนะครับ
ท่านประธานต้องต้องสรุปอย่างนี้นะครับ

แล้วเดี๋ยวมันจะพาดพิงถึงทางกองโสดด้วยนะครับ

ส่วนงานของเจ้าหน้าที่ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะปรากฏว่าเดี๋ยวทางกองโสตเขาจะคิด

แต่รอรอรอนิดเดียวผมอยากให้เดิน

ถือว่าผมได้อนุญาตเองครับ

ที่ผมบอกว่าไม่แน่ใจได้อนุญาตเปล่า

แต่ว่าไม่ได้เปิด

ถ้างั้นเมื่ออนุญาตแล้วแต่ว่า
คลิปที่เปิดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดู
ว่าจะขอความกรุณาเพื่อให้มัน

ครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้อภิปราย นะครับอันนี้อันนี้ยังยังไม่จบเรื่องถอนไม่ถอนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งสักครู่เดี๋ยว
ท่านพาดพิงใช้สิทธิ์นะฮะ ครับเชิญครับคุณณัฐวุฒิครับ ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย
ชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ท่านประธานครับเนื่องจากว่าด้วยความเคารพนะครับ

ซึ่งเมื่อสักครู่ก่อนหน้าที่ท่านประธานจะได้อ่านเอกสารการได้รับอนุญาต
ท่านประธานได้เอ่ยในลักษณะว่าอยากจะให้ถอน
แต่ในเมื่อขณะนี้เนี่ยเอกสารยืนยันชัดเจนในสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดนะครับว่า
ได้มีการขออนุญาตเปิดเทปทั้งหมดแล้ว
ซึ่งระยะเวลาสั้นเองครับเพียงสามสิบแปดนาทีสามสิบแปดวินาทีนะครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านไปตัดเสียก่อน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการที่ท่านวิโรธขออนุญาตสมบูรณ์แล้ว
ท่านประธานก็รับทราบแล้วจะขออนุญาตเปิดคลิปสามสิบแปดวินาทีเมื่อสักครู่อีกสักรอบหนึ่งครับ
แต่ว่าเมื่อเปิดแล้วจะท่านสมชายจะถอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือไม่
อันนั้นสุดแล้วแต่ท่านครับแต่พวกผมไม่ถอนขอยืนยันเปิดคลิป
ตามที่ได้รับอนุญาตจากท่านประธานครับ
ผมเรียนท่านสมชายว่า ยังติดใจจะให้ถอน อีกหรือไม่

ครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกรัฐสภา ประการที่หนึ่ง
ด้วยความเคารพท่านประธานนะครับท่านประธานเซ็นอนุญาตคลิป

ผมไม่อยากก้าวร่วงนะครับว่าเป็นความรับผิดชอบท่านประธาน

ขออนุญาตให้ความเห็นในฐานะสมาชิกรัฐสภา
อยู่ที่นี่มาสิบเจ็ดปีเนี่ยประธานต้องตรวจคลิปครับ
ขออนุญาตว่าผมยืนยันว่าต้องถอนขอบคุณครับ
คุณสมชาย ยัง ยืนยัน ที่จะให้ถอน นะครับ
ถอนเรื่องคลิปแต่ว่าส่วนที่ว่า
ผมไม่ได้ดูจริงๆต้องสารภาพเพราะว่า
กำลังท่านคงก็ทราบว่าเมื่อตอน ที่อภิปรายก็

ฟังคำอภิปรายในของท่านสมาชิกอยู่มาก
ก็เห็นว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็ถ้าจะถือความผิดที่ไม่ได้ดู
ก็รับว่าจะ เป็นความผิดต่อไป

จะเกิดปัญหาเช่นนี้ในส่วนของผมครับ
อันนี้ก็ไม่เป็นไรคนเรา ผิดก็ต้องรับผิดได้
ทีนี้ส่วนเรื่องของคุณสมชายอยากให้ถอน
เพื่อความเรียบร้อยที่ประชุม
ผมผมอย่างนี้ครับท่าน ท่านประธานผมขอผมขออนุญาตหารือครับวิโรจน์ เป็นไง
คลิปนี้ผมเอามาจากการประชุมทีวีรัฐสภาครับ
ไม่ได้เป็นคลิปส่วนตัวอะไรหรือว่าเป็นคลิปอะไรเลยครับ
เอามาจาก เฟซบุ๊กของทีวีรัฐสภา
แล้วไม่แล้วทั้งนั้นเองครับทำไมทำไมจะเปิดไม่เพราะไม่
เพราะการถ่ายทอดการประชุมรัฐสภา
ก็เป็นการถ่ายทอดอย่างเปิดเผยตามข้อบังคับอยู่แล้วครับ
การที่จะมาเปิดซ้ำก็เป็นเรื่องปกติครับ
มันไม่ได้มีความเสียหายอย่างไรครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดแล้ว
หรืออะไรก็ตามทีนะครับ ก็ได้ฮะ
แต่อย่ามากล่าวหาประธานครับ ไม่ได้ครับ
ประธานท่านตรวจก็คือตรวจครับ แล้วทำไมฮะ
นี่คือโรคอาการกลัวความจริงเหรอฮะ
นี่คือกลัวอาการ หลอนสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้เหรอฮะท่านประธาน
นี่แหละครับคนที่ แก่เป็น ไม่ใช่ครับท่านประธาน ครับ ครับ ขอว่า

ท่านประธานขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

ครับท่านประธานกลับเรียนท่านประธานโลกครับ
ผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสมาชิกวุฒิสภาต้องกราบเรียนท่านประธานครับ
ข้อที่หนึ่ง ผมว่าการประชุมเนี่ยต้องให้เกียรติกัน
การไม่พอใจแล้วก็ว่าคนนู้นแก่คนนี้แก่
ผมว่าอีกหน่อยมันก็แก่ทุกคนนะครับ
เพราะฉะนั้น มันก็คือ คำที่มาพูด แล้วก่อให้เกิดปัญหาขัดแย้งกัน

คลิปที่นำมาเปิดนั้นเนี่ย เมื่อท่านประธานเห็นแล้ว ว่าไม่สมควรให้เปิดเพราะจะมีความขัดแย้งในสภา
ผมว่าเมื่อท่านประธานวินิจฉัย มันก็ต้องเป็นไปตามท่านประธาน

คลิปที่นำมาเปิดนั้นนะครับมันเป็นคนละเหตุการณ์
มันเป็นเรื่องในช่วงเวลาก่อน ซึ่งมันจะมีข้อมูลสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
มันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ในเรื่องเดียวกับพินาในครั้งนี้ทีเดียว
ดังนั้นนะครับเราจะเอาเหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็มาแสดง ว่าอีกคนหนึ่งมีความเห็นในขณะนั้น
เพื่อจะมาหักล้างกันหรือมาต่อสู้กัน ผมว่าไม่สมควร
ประการที่สี่ครับท่านประธาน แม้ว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยครับเป็นคลิปที่นำไปเปิดสาธารณะไปแล้ว
แต่มันเลยช่วงนั้นไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ที่เจ้าของคลิปเนี่ยนะครับที่มีมีภาพอยู่ในนั้นเนี่ย
เขามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตก็ได้ นะครับก็กราบเรียนท่านประธานครับ ว่าการดำเนินการประชุมเนี่ย ก็ต้องเอาท่านประธานเป็นหลัก นะครับ
ไม่ใช่พอประธานกำลังพูดก็สวนพูดกันเองตลอดเวลาเลยนะครับ ผมด้วยความเคารพครับอยากให้ ท่านประธาน ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ
และสิทธิ์ของท่านสมชายท่านสมชายก็มีสิทธิ์จะปกป้องตัวเองเต็มที่ครับ นะครับขอบพระคุณท่านประธานครับ

ครับขอขอสักครู่ครับผมเห็นว่า ก็ เรื่องมัน ยังไม่มีจะหาข้อยุติไม่ได้นะครับเพื่อให้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยผมขอใช้ อำนาจของประธานครับในการขอให้ยุติทั้งสองฝ่ายครับคลิปก็ไม่ต้องเปิดแล้วก็การถอนของคุณ
ของคุณสมชายก็ไม่ต้องถอนใช้ข้อบังคับเพื่อว่าอำนาจของประธาน ที่จะดำเนินการให้การประชุมด้วยความเรียบร้อยผมต้องขอความกรุณา อย่างนี้นะครับเพราะว่าเรากำลังพูดในเรื่องที่ จะทำให้เวลาของการประชุมเรื่องใหญ่ข้างหน้าไปผมขอใช้อำนาจของประธานครับ เพื่อให้การรับเป็นการรักษาให้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อย คุณคุณโรมประท้วงเชิญครับ ครับเรียนท่านประธาน
ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานเรียนด้วยความเคารพนะครับ ตามข้อห้าเนี่ยนะครับท่านประธานจะต้องควบคุมและดำเนินกิจการของรัฐสภานะครับด้วยความเป็นกลางนะครับในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ไปตามข้อบังคับ ซึ่งเรียนตามตรง
ท้วงอะไรมากนะครับแต่ว่าณสถานการณ์นี้มันผิดแปลกไปจากสิ่งที่เราปฏิบัติกันมา ผิดแปลกประการแรกครับปกติแล้วนะครับในการที่เรา นำเสนอนะครับวิดีโอภาพเคลื่อนไหวก็แล้วแต่นะครับจะต้องผ่านการ วินิจฉัยของท่านประธานก่อน
ซึ่งในทางข้อเท็จจริงนะครับท่านประธานจะวินิจฉัยหรือไม่วินิจฉัยในลึกแค่ไหนละเอียดแค่ไหนเนี่ย
อันนั้นเราไม่ไม่สามารถก้าวล่วงได้
แต่เมื่อวินิจฉัยอนุญาตเราแล้วนะครับพวกเราสุจริตครับท่านประธาน
พอเราสุจริตแล้วเราไม่สามารถนำเสนอได้แบบนี้นะครับสมาชิกเสียหายครับ
ซึ่งโดยหลักการนะครับท่านประธานอาจจะมีแนวปฏิบัติในอนาคตที่จะต้องรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ณตอนนี้การนำเสนอของท่านวิโรจน์ต้องสามารถทำได้ครับ
ประการที่สอง แม้ว่าการนำเสนอวีดิทัศน์ดังกล่าวนะครับจะเป็นการพาดพิงถึงสมาชิกท่านอื่น
ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในที่ประชุมแห่งเดียวกัน
รัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้วางหลัก ว่าตัว สมาชิกที่ถูกพาดพิงก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้อยู่แล้ว
เรื่องนี้จริงๆไม่เป็นประเด็นปัญหาเลยครับไม่ใช่เรื่องใหญ่
พวกเรานะครับทำหน้าที่โดยเฉพาะ ครับ

ท่านท่านประธานให้ผมจบสักสิบวินาทีได้ไหมฮะ
พวกเราที่ทำหน้าที่ในสภารอบที่ผ่านมา
เราก็วิพากษ์วิจารณ์ก็ชี้แจงกันตามปกติครับ

ครับเดินหน้าไปอย่างที่ควรจะเป็นผมเชื่อว่าเราหาทางออกได้ครับ

ก็ถือว่าเป็นการวินิจฉัยที่ เด็ดขาดไปแล้วครับ
ก็ต่อไปก็ขอเชิญการอภิปรายต่อไปแล้วครับ

ขอบคุณท่านประธานครับว่าท่านวินิจฉัยโดยชอบแล้วครับ

เนื่องจาก ผมอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ เวลา ก็เสียเยอะเลยครับ

ท่านประธานครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายถึงพจนานุกรม
พจนานุกรมที่ผมได้อภิปรายไปเนี่ยนะครับเป็นพจนานุกรมที่ทางราชบัณฑิตเนี่ยได้บัญญัติศัพท์ขึ้นมา
ซึ่งจะได้ไม่ต้องไปตีความนะครับเป็นสิ่งที่วงการทางวิชาการหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยใช้ในการอ้างอิง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับศาลเนี่ยก็ได้มีการเอานะครับไม่ใช่เฉพาะคดีทางการเมืองนะครับทั่วๆไป
คดีทั่วไปก็ได้ใช้ตรงนี้ครับนะครับที่ราชบัณฑิตกำหนดไว้เนี่ยมาใช้ในการตัดสินคดี
ฉะนั้นพอตัดสินคดีมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ถูกใจนะครับตัวเองก็บอกว่าศาลไม่ยุติธรรม
ถ้าถูกใจตัวเองก็รู้สึกว่าสารยุติธรรม
ฉะนั้นผมจึงมีความรู้สึกว่านะครับการที่จะ อภิปรายในสภาเนี่ยไม่อยากให้ไปพาดพิงศาล
เพราะว่าการตัดสินคดีผมเชื่อในความยุติธรรมของทุกศาลที่มีอยู่
เลยขออนุญาตเรียนชี้แจงท่านประธานครับไปถึงท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายครับขอบพระคุณครับ

ต่อไปขอเชิญท่านจตุรนต์ฉายแสงครับ